เพราะว่ามีครูเกษียณบำนานท่านหนึ่ง
เขาปลูกต้นกระท้อนยี่สิบสามต้น
แต่โกยรายได้หลักแสน
ทำได้ยังไงตามไปดูกันดีกว่า พูดแล้วอยากกินตำกระท้อนขึ้นมาทันที ไปค่ะ
ฟูเนอะน้องใบตอง ตายตายตายไปกันที่นี่สวนกระท้อนสุวรรณสินนะคะ
อยู่ที่ตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังตรัง
ที่นี่ค่ะเขาทำสวนแบบผสมผสานในที่ดินเนื้อที่เพียงแค่สามไร่นะ
เขาปลูกกระท้อนพันธุ์ดีเลยยี่สิบสามต้นอย่างที่บอกไป
แล้วก็แบ่งเป็นสี่ชนิดด้วยกันก็คือหนึ่งพันเขียวหวาน
กระท้อนนะเขียวหวาน ไม่ใช่มะม่วงนะ
สองพันอีล่านะคะ สามพันทองอุไรและสี่พันปุ๋ยไฟล์
คือหลายคนเนี่ยเคยได้ยินอยู่แล้วว่ามันมีพันธุยไฟล์
แต่ว่าพันธุ์อื่นอื่นอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ เจ้าของสวนทำการห่อกระท้อนทุกลูก
สังเกตไหมคนขายกระท้อนเขาจะบอกว่าอันนี้เป็นกระท้อนห่อ
หรืออะไรอย่างนี้นี่ถูกต้องนะคะแล้วก็ใช้แบบถุงพลาสติกในการห่อ
เพื่อจะได้มองเห็นผลที่มันเป็นสีของกระท้อนชัดเจน
แล้วพอกระท้อนสุกเนี่ยผิวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
จะสอยกระท้อนต้องสอยจังใดล่ะ

ถ้าสอยแล้วร่วงลงพื้น

กระท้อนเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องแบบ
ผ่านการคัดกรองละเอียดละอออย่างดี

ถึงจะแพ็คลงกล่องแล้วส่งจำหน่ายตามออเดอร์นะคะ

ไปคุยกับคุณมายุราสุวรรณสิน

ซึ่งจะบอกว่าราคาอาจจะสูงกว่าตามท้องตลาด
เพราะกระท้อนของเขาเป็นกระท้อนที่คัดคุณภาพจริง

ไปจนถึงเจ็ดสิบบาทนะคะ
ส่วนด้านคุณภัยรัฐสุวรรณสินบอกว่า
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เริ่มต้นทำอย่างจริงจัง
สามารถห่อไปได้ทั้งหมดใน สามพัน ลูก

ปีแรก สามพัน ลูกปีที่สองเพิ่มเป็น สี่พัน ลูก

และในปีนี้ห่อไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นลูก

ถึงหมื่นลูกค่ะสร้างรายได้อย่างที่บอก หนึ่งจุดห้า แสนบาทจ้ะ

สำหรับใครที่อยากจะไปเยี่ยมชมสวนกระท้อนสุวรรณสิน
เพจสวนกระท้อนสุวรรณสิน
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ถ่ายรูปเก็บไว้เลย
เห็นแล้วแจ๊บปากเลย ฟูมากฟูเลยอะ

มีเขียวหวานมีอีล่ามีปุ๋ยไฟล์อะไรอย่างนี้
เขียวหวานนี่ต้องเป็นมะม่วงแน่เลย

วย เขาเขียวหวานส้มค่ะ